ฟิล์มธนพัฒน์แล้วก็แจมรัชตะนั่นเองนะคะ
ตอนนี้จิ้นมากถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามละครเรื่องคุณชาย
ได้นะ แล้วคือเมื่อวานเนี่ยทั้งคู่เขาควงกันมาร่วมงานอีเวนต์ห้างดังด้วยกันครั้งแรกค่ะ

แฟนคลับด้อมหมายักษ์กับแมวน้อย
ชื่อน่ารักจังเลยมารอต้อนรับเพียบเลยค่ะ
ทำเอาทั้งคู่ยิ้มจนแก้มแตกเลยนะคะ
หลังจากนั้นค่ะทั้งคู่ก็มาเปิดใจให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกระแสคู่จิ้นตอนนี้

ไม่คาดคิดเหมือนกันกับกระแสที่มันเกิดขึ้น
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบ
ซึ่งความฮอตเนี่ยไม่ได้มีแค่ในไทยนะคุณผู้ชมตอนนี้
คือฟินไปไกลถึงต่างแดนแล้วด้วย
พวกโมเมนต์ฉากเลิฟซีนทั้งหลายที่
หลายคนฟินกันเนี่ยทั้งคู่บอกเลยว่าเล่นจริง
จูบจริงโนสแตนอินนะจ๊ะ
มันมาจากอินเนอร์ล้วนความเป็นนักแสดงคุณผู้ชมเล่นได้ดีจริง

คือเขาไม่หวั่นนะว่าเออหลายคนมองแบบนี้จะติดเป็นภาพชายรักชายอะไรยังไง
เดี๋ยวจะรับงานยากหรือเปล่า แบบนี้ก็ ดีแล้วเขาเป็นนักแสดง
ใช่นะแล้วจากความจิ้นนี้ค่ะ

ทั้งคู่ก็เลยบอกว่าอยากจะให้มีไหมล่ะ

ถ้าอยากให้มีก็ต้องรักกันไปแบบนี้นานนะจ๊ะ

มันเปรี้ยงกว่า ไม่ไม่กลัว
เรารู้สึกว่าเรา happy นะ happy ที่คนชอบ
ชอบตัวละครชอบชอบความรักของพวกเรา

มันคืองานมันคืองานศิลปะครับ เขินผมก็เขินนะก็เขินบ้างครับ ก็มีเขินครับ มุมกล้องอะไรเห็นชัดขนาดนั้น

นะคะส่วนทางด้านหนุ่มแจมรัชตะ

บอกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากด้วยค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การต้อนรับ
แล้วก็ตั้งใจจะทำผลงานหลังจากนี้ให้ดียิ่งขึ้นไปอีก
เอฟซีเต็มบ้านเต็มเมือง
ดีใจแหละอย่างแรกเลยคือผมก็ต้องดีใจ
แล้วก็เห็นคุณค่าที่ทุกคนให้มาเนอะ
ผมก็ไม่ได้ตั้งรับอะไรอะไรมากหรอก
ก็เตรียมใจแล้วก็มีสติให้มากพอทำ
ก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมครับ อืมเนี่ยตอนเราดูข่าวไปเมื่อกี้เราก็อยู่ท่าเนี้ยคืออยากจะแบบเขินก็